สำหรับกรณีการไปทำสีผมของน้องซีแนม

ทางเจ้าของร้านทำผมก็มีการออกมาโต้แย้งกลับเหมือนกันนะคะ

ผ่านทางเพจร้านของตัวเองค่ะ
ร่ายยาวเท่าที่อ่านมาเอาจริง

บอกว่าผมของซีแนมเนี่ยเสียมาจากที่อื่นอยู่แล้ว

ทางร้านก็แนะนำไปแล้วว่าไม่ควรทำ
แต่ว่าทางตัวซีแนมเองยืนยันก็เลยทำให้ค่ะ
มาครั้งแรกแฮปปี้กันดีไม่มีปัญหาค่ะ
ที่มาเติมแค่โคนเป็นรอบที่เกิดปัญหา
มากล่าวหาว่าทางร้านทำผมทั้งหัวของเธอพัง
และยังให้เพื่อนช่างผมเข้ามาก่อกวนผ่านโซเชียลด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
บรรทอนจิตใจและกระทบกับชื่อเสียงของทางร้านค่ะ
ทั้งหมดทางเจ้าของร้านคู่กรณีนะคะซีแนมก็ยืนยันว่ามีหลักฐานเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถามกลับไปด้วยว่าฝั่งซีแนมเองต้องการอะไรที่ทำอยู่ตอนนี้
ก็เลยขออัปเดตหน่อยว่ายังไงดีเรื่องนี้จะจบยังไง
ซีแนมก็ยืนกรานชัดเจนว่าสิ่งที่เธอพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน
ยืนยันนะคะว่าทางร้านไม่เคยแนะนำใดทั้งสิ้น

แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาที่พยายามติดต่อกันไป
จะเอายังไงกันดีหนีหน้าปัดความรับผิดชอบมาโดยตลอดค่ะ
เธอก็ย้ำชัดว่าต้องการความยุติธรรมจากทางร้านเหมือนกัน
หากว่าเรื่องต้องเดินไปถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล
ซีแนมบอกพร้อมสู้ค่ะ

ผมแห้งทำไม่ได้เราเป็นลูกค้า
ถ้ามีพนักงานคนหนึ่งหรือเจ้าของร้านบอกว่าทำไม่ได้

ถามพี่ๆทุกคนกับคนทางบ้านว่าถ้าคุณไปทำเสียงแล้ว

การที่คุณมาปล่อยกล้องวงจรปิดเพียงแค่สิบยี่สิบวินาที

ความก้าวร้าวอะหนึ่งสองสามมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หนึ่งเดือนเต็มอะ พี่โทรหาหนูสักครั้งป่ะ

คือถ้าเขาอยากจะเอาเรื่องก็ได้ค่ะ

เราพร้อมที่จะต่อสู้ทุกคำพูดของเขา
เท่าที่เข้าไปดูในอินสตราแกรมของทางร้าน
ทางร้านก็ร่ายยาวอธิบายมาเหมือนกัน

เป็นภาพของน้องซีแนมเองนี่แหละที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยฟอกสีผมมาก่อนเลย

แล้วก่อนที่เธอจะมาเป็นผมสีที่มาให้ฉันทำเนี่ย

มันไม่ได้เริ่มพังมาจากที่ร้านหรือเปล่า
ก็มีการโต้แย้งกันไปแบบนี้ด้วย
รวมไปถึงที่มีการอธิบายที่น้องซีแนมไปพูดถึง
พนักงานร้านท่านหนึ่งก่อนหน้านี้บอกว่า

ทางร้านก็มีการชี้แจงเหมือนกันว่า
ที่เธอบอกไปว่าไอ้คุณพี่อ้วนที่ทำให้เนี่ย

มีประสบการณ์การทำผมสิบสองปีในวงการเส้นผม

ฝั่งน้องซีแนมอย่างที่น้องซีแนมบอกมาว่า

เอาจริงขอให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดี

อาจจะมีเรื่องราวดีเกิดขึ้นอาจจะไม่โกรธกันนะคะ
ขอให้ทุกฝ่ายจบลงด้วยดีแล้วกันนะคะ